โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยได้เจอฝนตกชุ่มฉ่ำเลยทีเดียว
พายุนั่นเองในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับมีสองลูกด้วยกันที่ก่อตัวในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันตกนะครับหลังจากนี้เนี่ยนะครับต้องจับตาต่อไปนะครับเพราะว่ามีอยู่ลูกหนึ่งนะครับที่คาดการณ์ว่าจะยังคง
ลูกหนึ่งฉลับไปแถวบริเวณทางทิศตะวันออกประเทศจีน
สลายตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงวันศุกร์หน้าเลยทีเดียว
ดังนั้นช่วงระหว่างที่พายุลูกนี้อยู่ในบริเวณทะเลจีนใต้
ก็จะเหนียวนำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมเมืองไทยของเรายังคงแรงต่อเนื่อง
ก็จะส่งผลทั้งในพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้เกิดอะไรบ้าง
นี่คือคลื่นนะครับสีม่วงคือคลื่นที่สูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
สังเกตว่าเป็นแนวยาวเลยนะครับอาทิตย์แนวชายฝั่งตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่างของฝั่งอันดามัน
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกด้วย
แล้วก็ถ้าหากดูในช่วงวันศุกร์นะครับก็จะพบว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่พายุหายไปแล้วนะครับ
ก็จะทำให้คลื่นนั้นสงบลงส่วนนี้ครับเป็นการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสมนะครับ
จะพบว่าสีแดงครับคือจุดที่มีปริมาณน้ำฝนสะสมเยอะเป็นพิเศษก็จะเป็นแนวยาวนะครับ
ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนล่างนะครับ
เน้นในฝั่งที่ติดกับบริเวณฝั่งอันดามันนะครับ
ซึ่งถ้าหากเราดูภาพรวมเนี่ยนะครับการเคลื่อนตัวของฝนก็จะเป็นในลักษณะของการก่อตัวในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างก่อนในช่วงเช้าๆนะครับ
หลังจากนั้นเย็นค่อยเขยิบขึ้นไปปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ดังนั้นฝนที่ตกมาต่อเนื่องยาวนานแบบนี้ทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นได้นะครับ

และนี่ทั้งหมดก็คือรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ